ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ย้อนวันวานตำนานดาราคู่ขวัญ
พระนางคู่ไหนเคมีเข้ากันเข้ากัน
อยู่ในความทรงจำของผู้ชมมาตลอด
จากนั้นชมภาพเก่าของนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงหวาน
เจ้าของเพลงฮักอ้ายโจงโปง

ปิดท้ายด้วยความเซ็กซี่ของนักแสดง
และพิธีกรสุดแซ่บอ๋อมสกาวใจ
รออะไรล่ะครับไปชมกันเลย
สวัสดีครับผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจิ๊กโกลงยุค
กลับมาพบกับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ

แมคอินทอช
ขอต้อนรับคุณแหม่มนะฮะเข้าสู่รายการภาพลงยุคนะครับ
นี่ขวัญใจผมเองฮะคู่ขวัญฮะคู่ขวัญครับ
เอ่อคุณแหม่มฮะทักทายอะไรแฟนๆรายการหน่อยครับ

ดีมากพูดอะไรกับแฟนๆรายการนิดนึงครับ
โอเคทำไมบอกให้พูดอะไรกับแฟนรายการ

งั้นคุณแหม่มยืนยิ้มหวานๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ในวงการบันเทิงของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังหรือละครนะครับ

นั่นก็คือพระนางคู่ขวัญนั่นเองฮะ
จะมีทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ
นอกจากคู่ขวัญนะครับอย่างผมกับคุณแหม่มแล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมยังจำคู่ขวัญหรือว่าคู่จิ้นคู่ไหนกันได้บ้างครับ
เอาแบบนี้นะฮะวันนี้เราจะมาทบทวนและมาย้อนความทรงจำกันนะครับ
กับตำนานคู่ขวัญหรือคู่จิ้นนะครับ

ตามนายหลงยุคมาเลยครับทุกคน
ในสมัยก่อนยังไม่มีคำว่าคู่จิ้นนะครับ
เราก็จะเรียกดาราพระนางที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนว่าคู่ขวัญนั่นแหละครับ
ซึ่งดาราคู่ขวัญก็คือคู่ดารานำชายและหญิงที่เล่นหนังและละครด้วยกัน
แล้วได้รับความนิยมและมีผลงานเรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมายเลยล่ะครับ
เวลาแสดงคู่กันแล้วดูสมจริงน่ารักเข้ากัน
จนคนดูลุ้นอยากให้เป็นคู่รักกันจริงนอกจอนั่นเองล่ะครับ
ในยุคแรกของวงการบันเทิงบ้านเราที่ถือเป็นต้นตำรับของคู่ขวัญในตำนาน

คุณมิตรชัยบัญชาและคุณเพชราชวราช
คู่นี้โด่งดังสุดๆแสดงหนังคู่กันกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเรื่องเลยล่ะครับ
เล่นคู่กันเรื่องไหนโรงหนังแทบแตกทุกเรื่องเลยล่ะครับ
หลังจากนั้นในยุคไล่เลี่ยกันก็มีอีกหลายคู่ตามมาครับ
อย่างสมบัติพิษสมัยและทูลจารุณีที่ดังไม่แพ้กัน
มีผลงานด้วยกันหลายต่อหลายเรื่องเลยล่ะครับ
ในยุคถัดมาก็ต้องเป็นคู่นี้ครับ

ในช่วงราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา
เป็นคู่ที่มีผลงานแสดงร่วมกันมากที่สุด

คู่นี้เคมีลงตัวกันสุดเลยล่ะครับ
และคู่นี้ล่ะครับจำกันได้ไหมเอ่ย
พี่ปุ๊อัญชลีกับพี่เบิร์ดทงชัย
คู่ขวัญทางจอเงินระดับคลาสสิก
โด่งดังจากผลงานการแสดงภาพยนตร์คู่กันหลายเรื่องครับ
นี่คุณจะมาไม้ไหนอะ เปล่าอะ มาไม้ซื่อๆอะ ฉันไม่ใช่คนสะสวย ไม่มีอะไรเซ็กซี่ตามสเปคของคุณน่ะ ไม่สำคัญ แต่จะยกให้ฟรีๆ
มีข้อแม้อะไรฮะ มีข้อแม้ที่ว่าคุณ จะต้องรับตัวกับหัวใจของผมเป็นของแถมไปด้วย

เวลาสองท่านนี้มาประกบคู่กัน
โอ้โหหวานกันสุดเลยล่ะครับ

ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคู่นี้ครับ

ที่มีละครดังในความทรงจำหลายเรื่อง

ซึ่งคู่นี้แสดงคู่กันแล้วหาใครมาเทียบยากเลยล่ะครับ
แฟนเห็นแล้วฟินกันสุด
นี่แค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับพี่แท่ง
เพราะคู่ขวัญในวงการของเรายังมีอีกหลายคู่เลย
แต่ถึงอย่างไรพี่แท่งกับพี่แหม่มก็คือที่สุดในใจของนายหลงยุคละครับ
แหมแหมแหมแหมนายหลงยุคไม่ต้องมาปากหวานกับผมเลยนะครับ

ท่านผู้ชมฮะจำคู่ไหนได้บ้างล่ะครับ
ยังมีอีกหลายคู่นะครับที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับ
อย่างเช่นคุณมรดีกับคุณลิขิตนะครับ
คุณวิลลี่นะครับกับคุณหมิวนะครับ

และคุณมอสกับคุณอ้อมไงครับ
ระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ

ก่อนที่เรานะฮะจะไปพบแขกรับเชิญในช่วงหน้านะครับ
ที่จะมาเปิดภาพเก่าของเราในวันนี้นะครับ
วันนี้นะครับผมมีเพลงหลงยุคมาฝากท่านผู้ชมหนึ่งเพลงครับ
เมื่อสักครู่นะฮะเราได้พูดถึงเรื่องคู่ขวัญนะครับ

ชื่อเพลงว่าโสดเฉพาะคืนนี้
พลพรรครักเอ่ยครับผม

ใครมัวแต่ช้าจะอด
มากับใคร หรือเปล่า
เธอนั้นเหงา ใช่ไหม
หรือว่าทำหัวใจหล่นไปไหน
พี่ให้ยืมหัวใจพี่เอาไหม

พรุ่งนี้เห็นที่ไม่โส

ใครมัวแต่ช้าจะอด

แต่เช้าวางท่าทำไม
เจอกับใครโดนใจหรือยัง
พรุ่งนี้เห็นที่ไม่โสด
ใครมัวแต่ช้าจะอด
เจอกับใครโดนใจหวัง
ใครรู้ว่าแต่ช้าจะอ่อน

เฉพาะคืนนี้ พรุ่งนี้เห็นที่ไม่โสด
ใครมัวแต่เช้าจะอด เพราะพี่โสด